มีสุนัขท้องแก่เข้าไปวิ่งเล่น

ปรากฏตอนวิ่งก็วิ่งอยู่ข้างใน
จนกระทั่งหอพักเขาปิดแล้วปิดประตู

เขาก็ต้องมุดหัวออกมาก่อน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดฉะเชิงเซา

ซึ่งตั้งท้องกำลังนอนหมดแรงอยู่เลย
หลังจากหัวของเจ้าสุนัขตัวนี้

ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
โอ้ก็ช่วยกันอยู่นานนะกว่าที่จะหลุดแบบนี้
ก็วิ่งกันอย่างบอกว่าโอ๊ยฉันหลุดมาได้แล้วค่ะ
ดีใจค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามหาวิธีในการนำหัวที่ติดอยู่เนี่ย
สุนัขก็มีอาการหวาดกลัวแล้วเขาก็เจ็บไงคุณ
เขาก็ดิ้นแล้วก็พยายามจะกัดเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำเครื่องตัดเหล็กนี่มา

แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าปกติประตูหอพักแห่งนี้จะปิดประมาณสี่ทุ่ม
แต่คาดว่าสุนัขน่าจะเข้าไปวิ่งเล่นภายในหอพัก
เมื่อประตูปิดจึงพยายามหาทางออก
ด้วยการใช้หัวมุดใต้ขอบประตูแต่ก็ไม่สำเร็จนะฮะ
เนื่องจากตัวใหญ่ไงคุณแล้วเขาตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับ
ก็เลยนอนหมดแรงจนกระทั่งเช้าชาวบ้านมาเจอก็ยังไงดี
เพราะว่าชาวบ้านก็คือไม่กล้าเปิดประตูไปอีก

พอดันประตูเขาก็เจ็บก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาใช้เครื่องตัดถ่างเนี่ยนะฮะ
นี่ก็ต้องจับเขาไว้แบบนี้ นะฮะ
เครื่องนี้หมายถึงว่าถ่างให้ประตูดันขอบประตูขึ้นหน่อยเนอะ
แล้วก็ให้เขาหลุดออกไปได้นะฮะ